คุณผู้ชมฮะดูเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ที่ขึ้นราคากันหน่อย
พี่น้องประชาชนบอกว่าต้องควักอีกแล้ว

วักกระเป๋าจ่ายเงินเพิ่มขึ้นนะครับ
ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
หรือว่ากบนได้มีการพิจารณาแบบนี้ครับ
ทบทวนราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลประจำสัปดาห์ฮะ
โดยมีมติให้ปรับขึ้นราคาขายปลีกน้ำมันกลุ่มดีเซล

ใช่ฮะโดยเฉพาะในภาคการขนส่งที่รถต้องใช้ดีเซลกันสักส่วนใหญ่นะครับ
ส่วนดีเซลพรีเมียมปรับขึ้นทีเดียว สอง บาทต่อลิตรนะครับ

ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในตลาดโลกก็ยังคงมีความผันผวนกันอยู่
ราคาต้นทุนของราคาน้ำมันดีเซลหรือว่าแก๊สออยล์
ไต่ระดับจาก หนึ่งร้อยสามสิบแปด เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ
ซึ่งทางกบนจะจับตาราคาน้ำมันดิบตลาดโลกอย่างต่อเนื่อง
โดยคงกรอบไม่เกินลิตรละ สามสิบห้า บาท

ตรงนี้ทยอยปรับขึ้น ปรับขึ้นหรืออาจจะปรับลงตามสถานการณ์
ต้องติดตามเป็นรายสัปดาห์นี่
คุณผู้ชมจะเข้าปั๊มสำรวจราคาหน้าจอของเราก่อน

เออนะฮะสี่สิบสี่บาทสามสิบหกสตางค์นะฮะ
ดีเซลเฉยสามสิบสองบาทเก้าสิบสี่สตางค์
เบนซินไม่อยากจะเห็นเลย

ลิตรเกินร้อยไม่มีทอนแล้วค่ะให้แบงค์ร้อยไป

สลับตัวเลขกันนิดเดียวเองนะฮะ

แต่ตอนนี้หลายคนบอกโอ้โหควักแทบไม่ไหวแล้วคุณ
ยกเว้นว่าใครใช้รถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็สบายหน่อย

บางคนบอกว่า สอง ลิตรร้อยแล้ว

ทั้งนี้ราคาที่ประกาศเป็นราคาขายปลีกในกรุงเทพมนครนะครับ
ที่ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นนะครับ
ไปสำรวจตรวจสอบปั๊มที่ต่างจังหวัดกันบ้างครับ

หนองคายภายในปั๊มน้ำมันต่าง
โดยเฉพาะบริเวณถนนเลี่ยงเมืองหนองคายเวียงจันทร์
ตำบลหนองกอมเกาะที่อำเภอเมืองหนองคายนะครับ
นี่รถยนต์อาจจะไม่ใช่ทะเบียนไทย
เพราะเป็นรถยนต์จากประเทศลาวฮะ
ทั้งรถยนต์ส่วนบุคคลรถตู้รถบรรทุกขนาดเล็ก

โดยชาวลาวบอกว่าน้ำมันที่ประเทศลาวเนี่ย
แพงกว่าของไทยอีก แพงกว่านะฮะแล้วก็นำเข้าจากไทยนี่แหละครับ อ่าใช่ ฮะ ค่ะ

ดังนั้นก็เลยมักจะมาเติมน้ำมันให้เต็มถัง

ก็สามารถนำกลับไปใช้ที่ลาวได้ทั้งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์เลย
เมื่อน้ำมันใกล้จะหมดก็เข้ามาเติมอีกครั้งหนึ่ง
เนื่องจากระยะทางจากนครหลวงเวียงจันทร์มาที่หนองคาย
ระยะทางประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร

เดินทางก็สะดวกแล้วก็ยิ่งมีการเปิดด่านพรมแดน

ต่อการนำรถยนต์เข้าออกระหว่างสองประเทศด้วยนะ
คือพอไปเช็คราคาน้ำมันที่ปั๊มปรทที่เวียงจันทร์นะนะ
คุณผู้ชมมาราคาขายปลีกของเบนซินพิเศษเนี่ย
มันจะอยู่ที่ลิตรละ สองหมื่นสามพัน กีบ
แต่ถ้าเทียบเป็นบาทเนี่ยเทียบเท่าห้าสิบสองบาทต่อลิตร

ดีเซลในไทยตอนนี้ประมาณสัก สามสิบสอง สามสิบสาม บาท ใช่ไหม ค่ะ
เวียงจันทร์เขาขาย สี่สิบ บาท สามสิบห้า สตางค์ต่อลิตรนะครับ
แพง กว่าเรา อะ ก็เป็นเหตุว่าทำไมถึง ข้ามมาหนองคาย

อันนั้นพรีเมียมหรือเปล่าเนาะราคาที่น้องดอมเช็คให้เนาะ
เป็นดีเซลพรีเมียมที่ สี่สิบ บาทกว่า

จับตาเรื่องของสินค้าต่างว่าจะมีการปรับราคาขึ้นหรือเปล่า
เพราะว่าต้นทุนค่าขนส่งดีเซลมันปรับราคาขึ้นแบบนี้นะคะ